คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยดีกว่า

จะลุกจะนั่งก็ยังสวยพี่หญิงรัฐาคุณผู้ชมค่ะไอดอลยุค เก้าสิบ ของพวกเราเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บมันๆกันนิดเดียว
ที่บอกว่าเจ็บนิดเจ็บหน่อยเนี่ยคืออะไรพบแพทย์บ้าง
อะไรบ้าง คือเรื่องของเรื่องจะบอกว่าสมัยเนี้ยความ นิดหน่อยนิดหน่อย

มันต้องงัดต้องจัดให้เต็มคุณผู้ชมอายุอนามจะเท่าไหร่ลืมไว้บ้านไปก่อน

เราก็มีเคล็ดไม่ลับเรื่องนี้จากพี่หญิงรัฐามาบอก

อดใจไม่ได้ขอจ่อไมค์ถามถึงความสวยอลังการเบอร์นี้ก่อน พี่หญิงแล้วก็เล่าให้น้องทอปัดเราฟังบอกว่าปลายปีที่ผ่านมานี่นะ ไปทำตามาค่ะคุณน้องขาเพราะว่าคุณ
แม่น้อยนี่นะสั่งเพราะว่าปีหกห้าเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นปีชงของพี่หญิงพี่หญิงก็เลยเออไปทำแก้เคล็ดล่วงหน้าเลยนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เจ้าตัวบอกว่าทำมาปุ๊บปังมาตลอดปีหกห้าคุณผู้ชม
ส่วนปีหน้าสองห้าหกหกดีมาก
ปีกระต่ายเกื้อหนุนปีกุล

แต่ว่าเรื่องความสวยเนี่ยก็ต้องดูแลแบบจัดเต็มค่ะ
จะถึงขั้นขึ้นเขียงผ่าตัดส่วนไหนเพิ่มเติมเสริมความปังอีกหรือเปล่า
ไปฟังพี่หญิงรัฐากันเลยค่ะ
คือถามว่าอยากทำอะไรเพิ่มถึงขั้นผ่าตัดอะไรเลยไหมเนี่ย

ให้แบบยิ่งกล้องสมัยนี้เนอะ
ปักเข้าหน้ามาเราก็ต้องดูเป๊ะทุกมุมเนาะ
พี่ล็อกไว้หลายจุดมาก มีอะไรบ้างคะรับได้ป่ะคะเฮ้ยน้องเขารับมุกได้แล้ว
เฉียบก็ล็อกไว้หลายมุมแต่ว่ามุมมุมตา
เนี่ยล็อกไม่ได้เพราะเป็นคนตาดุ เราก็จะ
แต่ว่าเราใช้คำว่าแบบเดิมไม่ได้เพราะเราสวยกว่าเดิม
ตอนนี้คือทางไทยรัฐเอาภาพอัลบั้มแรกมาคาบตรงนี้แล้ว
เป็นอมตะอมตะค่ะ
โทษนะคะคุณผู้หญิงพอดีว่าทำทีมงานเราไม่ได้แกล้ง
คุณพี่หญิงชี้โพรงให้กระรอกแล้ว
ทีมงานเราก็เลยจัดมาเลยหน้าอัลบั้มแรกของพี่หญิงนะฮะ
หน้าปัจจุบันเป็นไงต่างกันนิดหน่อย
เออก็สวยไปตามการเวลาแล้ว
ค่ะนะคะอัพเลเวลความสวยไปเลยทุกปีทุกปีปังแบบนี้นะคะ